เอาอีกหนึ่งข่าวที่หลายๆคนกำลังจับตามองฮะ

คือจริงแล้วตอนนี้เขามีหมายจับออกไปแล้ว

พระเขมธรรโมหรือน็อตอัครนัท
เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวที่ศูนย์วิปัสนาสากล
ไร่เชิญตะวันที่คุณเคยไปบวชอยู่

แล้วก็ยังไม่ทราบข่าวตำรวจสนยานาวาเนี่ย
คือขอสารออกหมายจับในคดีกราบรถกู
คดีนี้คือชื่อคดีกาบรถกูเนี่ยนะฮะ
หลังจากทำร้ายคู่กรณีจนเจ็บสาหัส
แล้วก็ยืนยันตำรวจมาจับก็ไม่คิดจะหนี

คนที่ขับรถจักรยานยนต์อย่างที่เป็นข่าวกัน

แล้วก็พนักงานคัดกรองเอกสารสำนักงานสรรพากรเนี่ยคนที่โดนเนี่ยเขาก็บอกเฮ้ยต้องไปกราบรถหรือต้องแบบโดน ทำร้าย อ่าจำ ได้
พอสมควรหลังจากที่มีเรื่องมีราวมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยน้องน็อตก็ไปบวชที่วัดพระสิงห์อารามหลวงจังหวัดเชียงราย
ได้ฉายาว่าเขมะธรรโมเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนฮะทั้งที่คดีเนี่ยยังอยู่ในชั้นตำรวจ
ความคืบหน้าเมื่อวันที่สิบเอ็ดธันวาคมผู้สื่อข่าวแรงว่าพลตำรวจโททวีปสุทธิรองผู้กำกับสอบสวนสนยานาวาเจ้าของคดีของน้องน็อตเนี่ย
เดินทางไปขอสารอาญากรุงเทพใต้นะฮะออกหมายจับน็อตอัครนัทข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ให้ได้รับบาดเจ็บสาหัสเมื่อวันที่เจ็ดธันวาคมที่ผ่านมา
ขณะที่เจ้าตัวเนี่ยต้องเรียกว่ายังอยู่ในผ้าเหลืองหรือเพศบรรพชิต
พำนักอยู่ที่วัดพระสิงห์อารามหลวงจังหวัดเชียงราย
เกี่ยวกับเรื่องนี้หนึ่งในพนักงานสอบสวนเขาเปิดเผยว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
ท้วงติ่งไปแล้วกับพระเลขานุการนะครับคือท่านววัชิระเมธี
หรือพระมหาวุฒิชัยวัชิระเมธีเนี่ยแหละผู้อุปสมบทเป็นคนบวชให้น้องน็อต
ว่ายังมีคดีติดตัวอยู่นะ ตามตามพระจริงๆก่อนบวชเนี่ยเขาจะต้องถาม อืม
ถูกต้องไหมฮะเป็นโรคติดต่อหรือเปล่าเป็นหนี้หรือเปล่ามีคดีติดตัวหรือเปล่า
คือทางตำรวจว่าเขาเคยติดต่อไปทางท่านวอแล้วนะว่าเนี่ยเหมือนยังมีคดีอยู่
อาจจะยังไม่ใช้คำว่าคดีอาจจะมีเรื่องมีราวอยู่นะฮะ
แล้วก็ไม่สามารถบวกได้ทางพระเลขาบอกว่าน็อตยังไม่ตกเป็นผู้ต้องหา
คือ ท่านวอก็ตอบกลับมาเหมือนกัน ว่าน้องน็อตเนี่ยยังไม่ได้ตกเป็นผู้ต้องหาเ ป็น เพียงผู้ต้องสงสัย อ๋อยัง ไม่มีหมายจับ ตอนนั้น ไม่มี
นี่คือเขาติดต่อทางท่านวอท่านวอก็ตอบกลับมาว่าเขาจะไม่ได้เป็นผู้ต้องหานะโยม
เขาเป็นเพียงผู้ต้องสงสัยและอีกที่สำคัญเนี่ยเขาไม่ได้มีเจตนาจะหลบหนี
ตำรวจจึงชี้แจงไปว่าต้องยื่นสำนวนส่งอายการเพื่อสั่งฟ้องในวันที่เจ็ดธันวาคม
แต่น็อตก็ไม่ได้ศึกนะฮะต้องนำตัวผู้ต้องหารายนี้ไปขึ้นไปศาลด้วย
ทางพระเลขาจึงตกลงให้น็อตอัครนัทเนี่ยศึกในวันที่หกธันวาคม

ถูกต้องแสดงว่าน็อตเนี่ยศึกมาเกือบอาทิตย์แล้วแหละฮะ
เพื่อเข้าพบพนักงานสอบสวนในวันที่เจ็ดธันวาคม
เมื่อถึงเวลานัดหมายปุ๊บปรากฏว่าน็อตก็ไม่ได้เข้าพบพนักงานสอบสวนแต่อย่างใด อ้าวเฮ้ย
พนักงานสอบสวนสิ่งที่ทำได้ขนาดนั้นคือต้องไปออกหมายสารหรือหมายจับ
พร้อมส่งสำนวนให้อายการหลังจากนั้นไม่นานน็อตก็ส่งทนายความ
มายื่นอุทธรณ์ขอสารถอนหมายจับอ้างเหตุผลว่าอยากบวชเพื่อศึกษาธรรมะต่อ

เขาว่าอย่างนั้นเขาอยากจะเขาที่จริงจะต้องศึกวันที่หกถูกต้องไหมครับ
เพราะวันที่เจ็ดจะต้องเดินทางขึ้นมามาให้ปากคำ
แต่ปรากฏว่าเขาให้ทนายเนี่ยมาคุยต่อว่าขอขอถอนก่อนหมายสาร
ขอบวชเพื่อศึกษาธรรมะก่อนอีกหนึ่งเดือน
แต่สารพิจารณาแล้วไม่อนุญาต
เพราะเห็นว่าตำรวจแจ้งให้ผู้ต้องหาทราบถึงวันนัดสำนวนส่งอายการแล้ว
ถูกต้องไหมฮะว่าวันที่เจ็ดคุณจะต้องมาเจอตำรวจนะ
แล้วในขณะที่ตำรวจไปพบน็อตนั้นที่ไหนก็สามารถจับกลุ่มได้ทันทีนะ
ณวันนี้สมมติเขาไปเจอ คุณน็อตที่ไหน ก็ออกหมายจับแล้ว ต่อมาครับ เขาออกหมายจับแล้วถูกไหมล่ะอ่า
ที่ ที่ ศูนย์วิปัสสนา สากล ไร่เชิงตะวันอำเภอตำบลห้วยสักอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายเนี่ย อ๋ออันแรกเป็นหมายเรียก อืม หมายเรียก สองครั้ง
พระเขมธรรโมหรือน็อตอัครนัทเนี่ยทำวัดเย็นที่สาราปฏิบัติธรรมก่อนกล่าวถึง
เรื่องราวที่ออกหมายจับว่าตัวเองเนี่ยตัวน้องตัวตัวต้องเรียกว่าเป็นพระอยู่ใช่ไหม
ตัวพระเองเนี่ยยังไม่ทราบข่าวอะไรเลย ยังไม่ได้รับแจ้งแล้วก็ไม่ทราบเรื่องที่ถูกออกหมายเรียกให้เข้ามารับทราบข้อกล่าวหา
ตอนนี้ปฏิบัติธรรมอยู่สงบดีได้อ่านหนังสือธรรมะทั้งวัน
ยืนยันว่าตั้งแต่บวชอยู่ที่นี่สวดมนต์แผ่เมตตา

ท่านแผ่ให้ก็รับเถอะ
เขาบอกว่าสวดมนต์แผ่เมตตาให้คู่กรณีทุกวันนะ

ทุกวันนี้เขาทำวัดเสร็จเขาแผ่เมตตาให้คู่กรณีทุกวัน

อยู่ในช่วงตอนนี้ต้องช่วยงานท่านวอก่อน
ยังไม่คิดจะไปรับทราบข้อเก่าหาตำรวจ